ทางด้านของรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ออกมายืนยันนะคะว่า กระแสข่าวที่ออกมาบอกว่าตัวเขาเนี่ยถูกปรับ ออกจากคณะรัฐมนตรีอืม
ไม่เป็นความจริง ส่วนเรื่องของกระแสตอบรับในเรื่องการตอบคำถามหกข้อของนายกรัฐมนตรีค่ะ
วันแรกก็มีประชาชนไปตอบคำถามแสดงความคิดเห็นกันแล้วกว่า สองหมื่น คน
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีปฏิเสธการถูกปรับออกจากคอรมอนะครับ
หลังจากที่มีกระแสข่าวว่าได้ขนย้ายเข้าของส่วนตัวออกจากธรรมเนียบรัฐบาลแล้ว
ว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานนะครับ
นายกรัฐมนตรีอยู่ระหว่างการเข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ สามสิบเอ็ด ที่กรุงมะนิลาสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ครับ
ซึ่งช่วงเช้าวันนี้พลเอกประวิทย์ยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแต่อย่างใดนะครับ
และถึงแม้ว่านายกรัฐมนตรีจะไม่ได้อยู่ในประเทศไทย แต่ก็ยังคงมีกระแสข่าวการปรับคณะรัฐมนตรีเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ
โดยล่าสุดนายออมสินชีวพฤกษ์รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ออกมาปฏิเสธข่าวการเก็บของใช้ส่วนตัวออกจากห้องทำงานในทำเนียบรัฐบาลครับ
โดยบอกว่าไม่ใช่เป็นการถูกปรับออกจากคอลโมเพียงแต่เป็นการจัดระเบียบห้องตามปกติเท่านั้น
มาจริงเนี่ยเมื่อคืนน้องก็หลายคนก็โทรไปหาก็บอกแล้วบอกว่าไม่เห็นมีอะไรเลยไม่มีสัญญาณไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยนะ แล้วก็เก็บของก็ตั้งสองสามอาทิตย์ที่แล้วไม่ได้ไม่ไม่ใช่เมื่อวานหรือว่าภายในสัปดาห์นี้ไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นการ หาเอกสารไม่เจอ
จับไอ้หนังสือหนังสือสวดมนต์หนังสือพระอะไรต่ออะไรที่ได้รับมาเนี่ยก็เอาเข้ากล่องเข้ากล่องไว้เท่านั้นเอง ไม่มีอะไร ด้านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวถึงผลการตอบคำถามหกข้อของนายกรัฐมนตรี
วันแรกมีประชาชนเดินทางมาแสดงความเห็นทั่วประเทศเกือบ สองหมื่น คน
โดยทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
พร้อมปฏิเสธการเกณฑ์คนออกมาตอบคำถาม
ตามข้อสังเกตของนายอภิษฎเวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ครับ
ผมขอเรียนถึงขั้นตอนการทำที่ท่านอภิษฎพูดว่า
จะมีการเกณฑ์คนมาท่านก็ทราบมาว่าทุกคนจะต้องมา
โดยสมัครใจแล้วก็ต้องมาแสดงตนด้วยตนเองนะครับ
ไม่มีการสั่งการหรืออำนวยการหรือให้ทำอย่างนั้น
แล้วก็ไม่มีใครทำก็ผมถือว่ามีความผิด
เพราะไม่ได้เป็นนโยบายให้ทำครับ
ไม่ต้องการรู้มากรู้น้อยใครมาแค่ไหนก็แค่นั้น
ไม่ได้จะต้องการแห่แหน เก็บเกณฑ์คน
คาดหวังต้องมามากมาน้อย ไม่มี ทำใจให้สบายสบาย

เพื่อสนับสนุนการซื้อขายทองคำแท่ง

กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ขอขยายเวลา
การทำโครงการชนรับประทานขนาดใหญ่สามโครงการ
และสำนักงบประมาณขอความเห็นชอบ
มาตรการการใช้จ่ายงบประมาณประจำปี สองพันห้า
เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมครับ การประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ยังมีวาระที่น่าสนใจอีกหลายประเด็นนะครับ ซึ่งคณะรัฐมนตรีเองก็จะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการอีกครั้งในช่วงบ่ายวันนี้ครับ เจนศักดิ์แซ่อึ้งข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลครับ